แน่นอนค่ะแต่ว่าข่าวแรกค่ะพาไปดูตลกหน้าใหม่หัวใจฟุ้งฟริ้งค่ะ
ไม่ใช่ใครนะคะน้ำหม่ำมกจกนั่นเองค่ะจกมก
เออคือเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมนะคะก็เป็นวันแม่ใช่ไหมคะ
มีภาพประทับใจคือลูกสาวคุณเอ็ม
เนี่ยเขาพาหลานเนี่ยค่ะไปกราบยายมดกับตาม่ำ
ได้ดูมากเลยนะคะคุณผู้ชม
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจวันแม่วันครอบครัวเสร็จปุ๊บนะคะ
หม่ำแกก็รักครอบครัวรักเพื่อนฝูงไง

เป็นงานฟุตบอลการกุศลของสมาคมตลกกับทีมนครปฐมยูไนเต็ดนั่นเองค่ะ
พร้อมเปิดใจถึงข่าวดราม่าที่โดนชาวเน็ตบูลลี่เรื่องศัยกรรมตาคุณผู้ชม
คือเมื่อวานไปเจอตัวจริงคือหล่อขึ้นนะ

เยอะมากจนกระทั่งคุณเอ็มเนี่ยลูกสาวทนไม่ไหว
ต้องเอามาโพสต์ล่ายยาวปกป้องพ่อเนี่ยแหละค่ะ

ไม่มีโทรศัพท์อยู่กับตัวเองนี่แหละค่ะ
พร้อมกับเผยตาให้ทีมข่าวของเราดูนะคะ
คุณผู้ชม สิบสอง วันเนี่ยคุณผู้ชมดู ตามนะ คือดีขึ้นนะ คือเมื่อสักครู่ยืนยืนตากแดดมันจะดีตานิดนึง แต่พอว่าอยู่ในที่ร่มเนี่ยโอเคขึ้นเลยนะคะ โดยหลังจากนี้ประมาณ สอง เดือนคุณหมอบอกว่าทุกอย่างจะโอเคนะคะ อุ๊ยเข้าที่แล้ว ค่ะ
พี่หม่ำก็ยืนยันบอกว่าโอ้ยพี่บอกไปหลายรอบแล้ว
ไม่ได้เสริมหล่อคือแก้ปัญหาหนังตาตกนี่แหละค่ะ
พาะภรรยาเขาเนี่ยค่ะบอกว่าแซวบอกว่าเหมือนสอนรามน้ำเพชรอะไรแบบนี้ค่ะส่วนที่หมอ
สั่งห้ามกินปลาร้าหลังผ่าตัดอะเขาบอกว่าคือเขาบอกว่าเวลากินของแสลงไป

มันห้ามไม่ได้นี่ก็ต้องบอกหมอดิ
มดบอกว่าเหมือนศรรามน้ำเพชรเลยค่ะ โอ้

อีกไม่เกินเดือนสองเดือนมันก็จะปกติ

เขาก็เลยแนะนำว่ามาเสริมจมูกอีกไม่เอาดีกว่าครับ

ก็พูดไปเรื่อยแหละบางที ก็

ที่ทำมันมันมีปัญหากับ

หนังตาก็จะตกก็จะมีไขมันตรงนี้

คือต้องเข้าใจแบบนี้คุณผู้ชมบางบ้านเนี่ยค่ะบ้านดิฉันเป็นค่ะคือผู้ใหญ่เนี่ยพอตาตกมาอย่างเงี้ยคือเขาเรียกอะไรขนตามันแทงอะ มัน แทงแล้ววิธีแก้ยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมต้องถอนขนตาออกทรมานอีกจริงๆ เขาก็เลยต้องแบบว่าคือพี่หม่ำอายุห้าสิบเจ็ดอะ คนอายุประมาณใกล้หกสิบจะมีเรื่องนี้เรื่องปัญหาตรงนี้ มันแทง เข้า เออ น่ากลัว ค่ะ
ถ้าพ่อแม่คุณอยู่อ่ะยังมีชีวิตอยู่อ่ะเดี๋ยวยาวแบบนี้ปัญหาเดียวกันต้องเจอกับตัวถึงรู้ถึงเข้าใจ